อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบสนะฮะ
สวัสดีครับอธิบดีครับสวัสดีครับท่านครับ

ครับท่านอธิบดีครับกรณีของของคุณเอ๋เนี่ยฮะ
หลังจากที่เราไปตรวจสอบในครั้งแรกสุดเลยนะครับท่านอธิบดีครับ
เราเราได้ทราบข้อมูลว่ายังไงบ้างครับ
คือในส่วนของเราเองนะครับ
เราก็ไปตรวจเนาะ
ก็ทางโรงพยาบาลก็ให้เอกสารมาชุดหนึ่งนะครับ
ซึ่งก็มีรายละเอียดก็พบว่า
ครั้งแรกก็ไปรักษาด้วยท้องร่วง
ครั้งที่สองก็คือเหมือนกับคนไข้มาที่โรงพยาบาล
บอกว่ามาด้วยเรื่องอาการเลือดออกนะครับ ครับ

ส่วนล่าสุดเนี่ยที่ทางทางเราไปดูในวันที่ แปด พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ
ก็คือตรวจดูแล้วอย่างที่คุยกันเมื่อสักครู่เนาะว่า
เอา รหัสของคนไข้รายอื่นมาใส่ในรหัสของคนไข้รายนี้
ก็มีการลงประวัติการเจ็บป่วยของรายอื่นเนี่ยมาใส่ในการเจ็บป่วยของรายนี้นะครับนั่นคือเท่าที่เห็นนะครับ

คือทางโรงพยาบาลเองเขาก็ยืนยันแล้วก็
คุณเอ๋บอกว่าพอพอได้ผลยืนยันจากทางโรงพยาบาลเนี่ย
ก็เอาไปยันกับทางประกันบริษัทประกันตอนนี้ก็จ่ายค่าสินใหม่ทดแทนอะไรมาให้แล้วล่ะ
เกี่ยวกับเรื่องประกันที่เขาทำเอาไว้เจอจ่ายจบเนี่ย

แต่ในแง่ของการดำเนินการในการพิจารณาความผิดเอาผิดหรือว่าความบกพร่องตรงนี้เนี่ย
มันต้องมีการดำเนินการตรงนี้ต่อไหมฮะ
คือในส่วนของของพระราชบัญญัติสถานพยาบาลเนี่ยนะครับ
ก็คือเราเองเราก็ดูว่าทางโรงพยาบาลทำผิดอะไร
ถ้าอย่างที่เอาประวัติมาใส่ผิดคนก็คือทำรายละเอียดตรงนี้เนี่ยอาจจะผิดพลาด
ซึ่งสามารถต้องก็ต้องไปลบทิ้งของเขานะครับ
เพราะว่ามันทำให้คนไข้อีกรายหนึ่งเนี่ยไม่ได้เจ็บป่วยก็กลายเป็นว่าต้องเจ็บป่วยด้วยโรคบางโรค
อันนั้นอันนั้นคือส่วนที่โรงพยาบาลทำผิด
ซึ่งพอมาดูฐานความผิดตามมาตรา เจ็ดสิบสาม เนี่ยนะครับ
ในมาตรา เจ็ดสิบสาม ในพระราชบัญญัติสถานพยาบาลเองเนี่ย
เขาเขียนประมาณว่าถ้าโรงพยาบาลเนี่ย จัดทำหรือยินยอมให้ผู้อื่นจัดทำหลักฐานเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล
และค่าบริการเอกสารแสดงการตรวจโรค
เอกสารแสดงผลการรักษาพยาบาลของสถานพยาบาล
หรือเอกสารกรณีอื่น
ซึ่งพอมาดูแล้วเนี่ยมันก็ คือไม่ได้ทำของเขาเป็นเท็จแต่ทำผิดคนครับ
ก็เลยไม่เข้าข่ายมาตรานี้นะครับ
คือไม่ได้ทำเท็จแต่ว่าไปทำผิดคนอย่างเงี้เหรอฮะ ใช่ครับ

อันนี้ทั้งกรณีท้องเสียนอนคืนนึงแต่ไปลงเขาสี่คืน
กับเขาไม่ได้ไปตรวจรักษาเรื่องอาการเลือดออกเยอะมากผิดปกติ
แต่ว่าไปกรอกกรอกชื่อผิดคน
คือใส่ของประวัติคนไข้คนหนึ่งเข้าไปในนี้นะครับ
คนละคนกันเนาะอันนี้คือใส่ผิดอันนะครับ
ครับ ก็ทางโรงพยาบาลก็ยอมรับตรงนั้นกับเรามานะครับ แล้ว
แล้วยังไงฮะก็หมายถึงว่าก็ก็จบกันไปอย่างนี้ครับหรือว่าหรือว่ายังไงต่อฮะ
เราก็บอกว่าให้เขาก็ต้องทำให้ถูกต้องนะครับ
ในส่วนนั้นเพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเอาผิดเขาได้เช่นกัน
ส่วนของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ เพราะว่าในการให้บริการต่างๆเนี่ย
ทางกรมเองจะดูแลเรื่องของสถานที่เป็นหลัก
แล้วก็การบริการข้างในเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพ
ว่าการรักษาคนไข้อะไรต้องทำแบบไหนนะครับ วิ

ขอถามหน่อยได้ไหมคะท่าน ท่านท่านท่านอธิบดีครับ
คือคุณเอ๋อยากจะถามอะไรท่านอธิบดีนิดหน่อย

ถามได้ครับถามได้ ค่ะจะถามว่า
จากจากกรณีของเอทั้งทั้งหมดนะคะที่ที่ได้เอกสารจากจากทางโรงพยาบาล
แล้วก็จากเอกสารหลักฐานที่เอ๋ยื่นเข้าไป
ซึ่งมันมีข้อมูลที่ไม่ตรงกันหลายส่วน
อันนี้อยากทราบว่าทางสบสตรวจสอบแล้วพบความผิดของโรงพยาบาล

ก็พบอย่างที่เรียนคุณเอ๋ไปเนาะก็คือ

เท่าที่ตัวเองคิดว่ามันน่าจะเป็นความผิดได้นะคะ

หนึ่งเลยคือก็คือบันทึกเวทระเบียนผิด
ก็คืออันนี้คือคือที่ท่านอธิบดีบอกมาเมื่อกี้
ส่วนกรณีที่สองคือกรณีที่ข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์
ไม่ตรงกับข้อมูลในระบบเอกสาร

อันนี้รวมรวมเป็นไม่มีความผิดเป็น
คือคุณเอ๋สงสัยว่าอย่างนี้ครับท่านท่านอธิบดีครับ
ทั้งสองกรณีที่ท่านเล่าให้เราฟังเนี่ย
เท่ากับว่าเอาผิดไม่ได้เลยจริงใช่ไหมฮะ
อย่างนี้ต้องดูว่าเขาจะไปทำผิดอะไร
แบบนี้โรงพยาบาลยานเขาจะได้อะไรเนาะ
จริงโรงพยาบาลก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าคุณเอ๋เองเนี่ยก็ทำประกันสังคม
ซึ่งโรงพยาบาลประกันสังคมที่เอาประกันตนเนี่ยก็คือเขาจ่ายเงินรายหัวมาตอนต้นอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่สามารถที่เอารายละเอียดตรงนี้ไปเบิกจ่ายอะไรให้เกิดความเสียหายได้

คือเขาไม่สามารถที่เอาเอกสารดังกล่าวเนี่ยไปเบิกเงินที่ไหนได้เพราะว่าโรงพยาบาล
เขาได้เงินล่วงหน้าจากที่คุณเอ๋ทำประกันสังคม
สำนักงานประกันสังคมจ่ายเงินล่วงหน้ามาให้แล้วเนาะซึ่งตัวนั้น
ในฐานะคนที่ดูแลโรงพยาบาลนะคะคือท่านอธิบดีเชื่อว่า
โรงพยาบาลนี้มีความผิดผิดพลาดแค่เอกสารของเอไหมคะ
หรือว่ามันน่าจะมีของคนอื่นอื่นด้วยแล้วมันเป็นหน้าที่ของ
ผมฟังจากท่านอธิบดีแล้ว ท่านอธิบดีสบสบอกว่า
โดยข้อกฎหมายเนี่ยมันยังเอาผิดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้
และความเสียหายในส่วนของตัวเขาเนี่ยการเยียวยงเยียวยาต่างเนี่ย

ด้วยวงเงินสองแสนสำหรับคุณเอ๋และครอบครัวใช่ไหม
เพราะเราก็คงดูกฎหมายแล้วเราก็ไม่เกี่ยวตรงนั้นแล้วล่ะเราก็ดูแล้วว่าความผิดประมาณนะครับ ส่วน
ส่วนที่คุณเอ๋สงสัยว่า แล้วมันจะมีอะไรนอกเหนือกว่านี้หรือเปล่าเนี่ย
ท่านอธิบดีสบสบอกว่า เขาไม่ได้เอาประวัติของคุณเอ๋ที่ลงผิดเนี่ย

ไม่ได้เบิกครับไม่ได้เบิกเบิก ไปตรวจสอบแล้วใช่ไหมครับ
เบิกครับเพราะว่าลายนี้เขาเหมาจ่ายลายหัวครับ

คืออย่างนี้คุณคุณเคยทำประกันสังคมหรือเปล่าถ้าคุณทำคุณจะรู้ว่า
คนที่ทำประกันสังคมเนี่ยเขาจะเอาเงินมาให้กับโรงพยาบาลเบื้องต้น
ก็คือทั้งปีก็อาจจะประมาณพันกว่าบาทครับ

ป่วยไปกี่ครั้งเขาก็ได้พันกว่าบาทเท่านั้นแหละเขาจะไม่ได้เพิ่ม
เพราะว่าเงินประกันสังคมมันจ่ายล่วงหน้าให้แล้ว
ไม่สามารถไปเบิกประกันสังคมได้นะครับ

คือถ้าโรงพยาบาลเขาจะลงประวัติผิดลงสลับคนเนี่ย

เพราะว่าเขาหักเป็นรายเดือนรายหัวไปแล้ว

เขาก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใส่ให้มันเยอะ
เพราะว่ามันไม่ใช่สิทธิ์อื่นมันเป็นสิทธิ์ประกันสังคม
เหมือนกับสิทธิ์ประกันสังคมสิทธิ์บัตรทองเนี่ยครับ
รัฐบาลก็จัดสรรเงินมาให้อยู่แล้ว
เพราะเขา รายละเอียดป่วยมากขึ้นก็ไม่สามารถที่จะเบิกตังค์ได้อยู่ดีครับเบิกไม่ได้
ทีนี้กรณีแบบนี้ครับท่านอธิบดีครับ
มันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตเขามากเลยอะ
แล้วเราจะทำยังไงกับทางทางโรงพยาบาลต้นทางฮะเราจะ
เราจะตักเตือนหรือว่าเราจะมีบท อะไรยังไงแบบไหนยังไงไหมฮะสำหรับสบส.
ในส่วนของเราเองเนี่ยเราก็ได้ตักเตือนไปนะครับ
ว่าให้เขาทำให้มันถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ
เพราะว่าอำนาจหน้าที่เราเราทำเพียงแค่ว่าคุณเปิดโรงพยาบาลคุณให้บริการให้ถูกต้องตามหน้าที่ นะครับ
คือทำได้แค่ทำได้แค่ตักเตือนใช่ไหมฮะสรุปแล้วสำหรับกรณีตรงนี้
ทำเรื่องกฎหมายกับเขาไม่ได้มันไม่ได้ผิดพรบขนาดนั้นนะครับ มันไม่ได้มีบทที่
คือประเด็นก็คือทางคนไข้มีความเสียหายเกิดขึ้นจากการที่โรงพยาบาลทำเอกสารผิด แล้วเอาไปอ้างกับประกันเอาไปใช้กับบุคคลภายนอก
เขาเกิดความเสียหายแต่โรงพยาบาลไม่ผิดเลย ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ
อันนั้นอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวนี่เรื่องนี้เลยไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องนี้เลย
คือพอเขาไปเคลมประกันปรากฏว่าโดนเอกสารจากจากทางโรงพยาบาลอ้างว่าเขาป่วย ทำให้เขาเคลมไม่ได้
แต่ท่านอธิบดีกำลังบอกว่าท่านที่กำลังบอกว่าก็ที่สุดแล้วก็ไปเคลมได้แล้วไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะท่านอธิบดี
คืออย่างนี้ครับคือผมทางเราเองเนี่ยไม่ได้รับเอกสารจากบริษัทประกันที่ทางคุณเอบอกว่าประกันปฏิเสธเพราะเรื่องอะไรเนาะ

เขาบอกเขาส่งให้หมดแล้วครับท่านครับเขาส่งให้สบส.

ส่วนเรื่องของที่ว่าบริษัทประกันปฏิเสธเพราะเรื่องอะไรเนี่ยคุณได้ส่งให้เราอยู่ใช่ไหม
ส่งให้ค่ะเอส่งเอกสารหลักฐานทั้งหมดวันที่สามพฤศจิกายน
เอเขาบอกส่งตั้งแต่สามพฤศจิกายน
เพราะว่าโรงพยาบาลนี้เป็นเหตุทำให้บริษัทประกันยกเลิกการประกันสุขภาพใช่ไหมครับ

ส่งหลักฐานให้ทุกอย่างทั้งจดหมายบอกล้างทั้งคลิปเสียงที่คุยกับ
บอกว่าส่งให้ทุกอย่างแล้วครับท่านอธิบดีครับส่งให้
ที่คุยกับคุณหมอทั้งไลน์ที่คุยกับคุณหมอทั้งภาพถ่ายที่ ถ่ายจากหน้าจอของโรงพยาบาลทั้งคลิปเสียงที่คุยกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกอย่างที่มันเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเรื่องนี้เอส่งให้สบสทั้งหมด

ภายในวันที่สามกันยา สามพฤศจิกา สามพฤศจิกา

กับคุณหมอไหมคะ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวเวลา
จะหมดเดี๋ยวต้องมาคุยกันหรอกเอาเป็นว่า เราเราคุยกับคุณหมอไม่ได้เพราะคุณหมอรายนั้นไม่อยู่แล้วนะครับ ทำไมไม่อยู่คือ
ไม่อยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นอำนาจที่เขาบอกว่าเขาสามารถติดต่อได้ ท่านอธิบดีฮะเอางี้
คือทางทางคุณเอ๋เนี่ยหรือว่าทางทนายรณรงค์ที่เขาเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้เนี่ย
เขาแคลงใจเขาคาใจว่ามันมันจะจบหรือว่ามันจะหยุดกันแค่ว่าตักเตือนแค่นี้เหรอ
ทางกรมมีอำนาจหน้าที่เท่านั้นครับแต่ว่ามากกว่านั้นเนี่ยก็คือผู้เสียหาย
ก็ไปดูอีกช่องทางอื่นนะครับเพราะว่าเราเองเราก็ตักเตือนเข้าไปครับ
อ้าวชัดเจนครับ ตามกฎหมายที่ดูเนาะครับ ครับอ่าขอบพระคุณครับท่านอธิบดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ คือคือผมว่าผมไล่จนจนเข้าใจชัดเจนแล้วล่ะสวัสดีครับ
ในมุมของทางสบสเนี่ยบอกว่าโดยข้อกฎหมายเนี่ย มันมีเท่านี้
ถ้าอยากจะให้เยียวยาเพิ่มอยากจะอะไรต่างนานาหรือว่าจะเรียกร้องอะไรเนี่ย
ก็ต้องไปช่องทางอื่นทางสบสเนี่ยได้เท่านี้
คือในเรื่องการเยียวยาเรื่องการเอาผิดนะเราไปแจ้งความอยู่แล้ว
กับทางกองปราบอยู่แล้วแต่ตรงเนี้ยอันนี้เรากำลังมองว่า
ในในหน้าที่ของคนที่มีหน้าที่กำกับดูแลหน่วยงานนี้โดยตรง
คือเราคนธรรมดาเราเข้าไม่ถึงข้อมูลของของการรักษา
เราเข้าไม่ถึงข้อมูลของโรงพยาบาลอยู่แล้ว
แต่คนแต่หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่กำกับดูแล
เขาสามารถเข้าถึงข้อมูลของโรงพยาบาลได้

เขาไม่มองว่านี่คือเรื่องสำคัญนี่คือเรื่องใหญ่
นี่คือเรื่องของแบบ เออชีวิตของประชาชนเหรอ
การรักษาในโรงพยาบาลมันคือไม่ใช่เราไปกินข้าวอะ
เขาทำผิดมาคือไม่อร่อยก็คือเลิกกิน

ถ้าประวัติที่เขาคีย์ให้ผิดเป็นกรุ๊ปเลือด
แล้ววันหนึ่งถูกหามไปโรงพยาบาลนึง
แล้วปรากฏว่าเอ๋ต้องให้เลือดอ้าวไปเปิดประวัติ
คุณเลือดกรุ๊ปนี้ ให้เลือดผิดกรุ๊ปไอ้ตายไหมอะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง